รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป
สามารถรับชมได้ทุกวัย
โอ้ยน่ากินไปหมดเลยอะ

ที่เปิดมานี่มีแต่รูปผู้ชายแก้ผ้าทั้งนั้นเลย

น่ากินไปหมดเลยอะ

ไม่ใช่ แล้วส้มตำราคาไหนราคาถูกที่สุด ไม่ใช่ ปูก่อน เออ อ๋อ ปูไงก็

ทะไงที่ปิ้งปิ้งปิ้งเนี่ย นั่นมันหมูย่างเกาหลี โอ้ยรำคาญ นี่อย่ามานั่งใกล้ได้ไหมนะเบิร์ด มองหน้านะเบิร์ดแล้วลายตา ปูดิ ทำไมครับ
มากอะเราอะ ลายตรงไหน

ตาลายไงตาลายไง เฮ้ย

คุยเรื่องไงเราปูดองกูไปไหน
เฮ้ยเจ๊แล้วมันมีร้านไหนที่อร่อยอร่อยตอน
ปูไข่เยิ้มบายมิคบรมวุฒิ

เฮ้ย ไข่ เยิ้ม น้ำจิ้ม อืม ไข่ พี่มิกนะเยิ้มทุกตัว

โอ้โหน้ำจิ้มเขาแซ่บน้ำจิ้มซีฟู้ดเขาแซ่บมาก
ใช่แล้วปูดองเขาก็คือดองมาแบบแช่เย็นมาเลยอร่อยจริง
น่ากินไหมล่ะ อ๋อ น่ารับประทานไหม
น่ารับประทานไหม ฮะ พี่ ไม่เจียมตัวมั่ง

เงินเดือนพี่เนี่ยทั้งเดือนเนี่ย

อืมเดี๋ยวเจ๊ส่งให้

ไม่ใช่เอาแบบราคาแบบกะโหลกกะลามาให้ฉันกินน

ระดับนี้แล้ว โอ้โทรไม่ติด ไม่ได้กินแล้วครู
ไม่ได้เติมเงินเดี๋ยวไปเติมเงินก่อน ระดับนี้แล้ว
เจ๊ เอาดีๆเอา ดีๆจะไม่เลี้ยงใช่ไหมเนี่ยอะไร ทำไม
เลี้ยงแต่ก็สั่งที่มันถูกๆหน่อยแล้วกันก็เขาก็มีหลายอย่าง
ปูไข่เยิ้มบายมิกบรมวุฒิสามเมนูนี้ให้เลือกเลย
มีเมนูอะไรบ้าง ว้าว โอ้โหโอ้ย ก็มีปูไข่ ปูไข่ แล้วก็ปูไข่
สามแบบสามเหมือนกัน เขามีหลายอย่างมีแบบมีปูนึ่งด้วยนะ
ไข่แน่นเลยนะแล้วก็มีปูดองกุ้งเขาก็มีปูแบบแกะเปลือกเขาก็มี
แบบแกะมาแล้วอะกันเชียงปูก็มีมีตั้งหลายอย่าง เอาแค่สามเมนูพอ
อะสามเมนูดูเลยว่าสามเมนูนี้จากปูไข่เยิ้มบายมิกบรมวุฒิ
เมนูไหนราคาถูกที่สุด
ใครรู้บ้างว่าเมนูอาหารจากร้านปูไข่เยิ้มบายมิกซ์สามเมนูนี้
เมนูไหนราคาถูกที่สุด หนึ่ง ข้าวผัดกะเพรากันเชียง
ปูยักษ์ สอง ปูไข่เยิ้มไซส์เอส สาม กุ้งแชบ๊วยคั่วเกลือ
ท่านผู้ชมที่รู้คำตอบก็เข้าเฟซบุ๊กแล้วกดติดตามเพจแกงป่วนด้วนราคา
และกดไลค์กดแชร์คำถามข้อนี้แล้วพิมพ์คำตอบลงในคอมเมนต์
ถ้าคุณทำตามกติกาและตอบคำถามได้ถูกต้อง
ก็รอลุ้นกิฟต์วอเชอร์มูลค่าห้าร้อยบาท
มีเวลาร่วมสนุกถึงเที่ยงคืนของวันที่เทปนี้ออกอากาศ
ทางไทยรัฐทีวีเท่านั้นไม่ต้องตอบคำถามเป็นสิบข้อ
เงินรางวัลก็ไม่ต้องแบ่งใครแล้วจะช้าอยู่ทำไม

เป๊กจะพาคุณผู้ชมมาพบกับรายการสุดฮา

แค่เรียงให้ถูกว่าอะไรถูกสุด

กับรายการแกงปวนด้วนราคา

เข้าแข่งขันนักช็อปของเรานะคะบอกได้เลยว่า

จกนะคะ สวยสวยสวยสวย รวยรวยรวย โอ้ยน่ารัก รวยยิ่งกว่า

ปกติเนี่ยช้อปปิ้งเก่งไหมคะ

เวลานักธุรกิจเขาไปช้อปปิ้งเนี่ยเขาสังเกตราคาไหมคะ?
ช็อปออนไลน์ค่ะ เดี๋ยวนี้ไม่ไปห้างแล้ว

ช็อปออนไลน์อย่างนี้ราคาก็ต้องชัดเจน

ใช่ค่ะ ราคาเป็นสิ่งสำคัญมาก

เสียเงินช้อปปิ้งไปเยอะไหมคะเดือนเดือนหนึ่ง
ถล่มทลายถล่มทลายดีไหมคะ

คนมาส่งของเนี่ยกดกิ่งแบบกิ่งแทบไหม้เลยนะ

มาส่งของค่ะ มาส่งของมาส่งของเมื่อกี้กล่องเก่ายังไม่ได้แกะเลยกล่องใหม่มาแล้ว

สุดยอดจริงหวังว่าการช้อปปิ้งเก่งนะคะ
ทำให้คุณวิชนะและคว้าเงินรางวัลสูงสุดไปได้ในวันนี้นะคะ

คำถามคือของชิ้นไหนราคาถูกที่สุด
และของที่จะมาให้เลือกอยู่ทางด้านโน้นค่ะ
พี่ถ้าไม่ซื้ออะไรก็ออกไปข้างนอกไป
ขอใส่แอร์ไม่ได้เหรอข้างนอกมันร้อน

ใครอยากไปไหนก็ขับเอาเองเลย

ใช่ กันเองกันเองสบาย เออนี่

เห็นนั่งอมฟันตั้งแต่เช้าแล้ว อมยิ้มอมยิ้ม เห็นแล้วฟันแพมโผล่มาเนี่ยมีความสุขอะไรนักหนาเนี่ยนะค่อม คนกำลังจะมีความรัก ฮะ นี่รุ่นนี้
ลักเงินไปซ่อนในรถยังไม่พออยู่เนี่ย โอ้โห เออ ลักกับผู้หญิง เออ ไม่รู้รู้ได้ไงรู้กับอะไรเออ ไอ้นั่นมันลักขโมย เออ ผู้หญิงเหรอ แล้วเมียรู้ป่ะเนี่ย แม่ ติดต่อมาแล้ว เออ ติดต่อ เออ
ไปแล้ว เขาบอกว่าจะมาวันนี้ เพราะว่าเขา เขาจะบอกว่านี่คุยเสียงหวาน แต่ ผม คุยแบบนี้พี่ข้อง ตอนที่คุยกับ เออเออ ไอ้
เขาชีราชนะ ผมนี่ พร้อมเลยครับ เฮ้ย มึงเอาไปถูบ้านมึงเลยปะ ใช่ใช่ใช่ เป็นไง ขยัน

นักหนาเนี่ยบอล เออ ให้เขาคุยกันก่อนได้ไหม พี่ นี่พูดแต่เรานะ

เออ รักครั้งแรกไง เออ
เขาก็แปลกแบบทำตัวไม่ถูก
เอาซะมั่ง

ผู้หญิงคนนี้ไปเจอที่ไหนบอกหน่อยดิ

แล้วส่งรูปให้เขาดูป่ะเขาส่งรูปกลับมาป่ะ เขาส่งมาให้ดู

เริ่มจะสะกิดกูอีกแล้วมึงอะ นุ้ย

เดี๋ยวนี้นะเขาพบรักกันทางออนไลน์เยอะแยะ

พี่ค่อมเนี่ยเขาทักแชทไป
ทักไปทักไป ทักไปว่า ทักไป
และทางนู้นก็ตอบมาสิตอบมา
พอตอบคราวนี้ก็พิมพ์คุยกันแล้ว

คู่กันแล้วไม่แคล้วกันหรอก

ไม่หันอากาศผันกลางระหว่างใจ
จึงจะได้คำว่ารักสลักสวง

ปากเหวลื่นอย่าหลงขนองไปลองผัก
ตกเหวหินปีนป่ายขึ้นง่ายนัก
ตกเหวรักเสือกสนไปจนตาย

เอ้ย

หมดแล้ว หมดแล้ว หมดแล้ว
ไม่คิดจะช่วยพี่บ้างเลยหรือไง
เขาบอกว่ารักเขาข้างเดียวเหมือนเกลียวเชือก

เขาไม่รักเราแล้วก็แล้วไป

เรารักเขาต่อไปก็แล้วกัน

นี่ มันตึงไป

จริงเหรอ?

ปลูกเสกยังใช้พระเลย

เด็กจะ ทวนทางกัน อ๋อ

น้ำนี้ไม่เคยผ่านมือชายมาก่อน

แล้วก็เขย่า เข้า นี่
กันเข้ากันเดี๋ยวทีนี้แหละพอผู้หญิงมาปั๊บเอาให้มันดื่ม

หิวน้ำนะคะเนี่ยมาแล้วไม่ได้ขอโทษค่ะไม่ได้แบบมีน้ำมาเสิร์ฟเลยค่ะ คอแห้งเอาพอดีเลยตรงนั้นมีน้ำค่ะ เชิญคอแห้งมากเลย ค่ะ
เชิญฮะไป ไปไปได้ไปได้ ลองดูลองดูว่ายา
ได้ผลไหมคุณวิมา ลองดูเหรอ พอดีมีแขก

ดีเลยค่ะยังไม่ได้ดื่มน้ำเลย อะโอ้โหจะดีเหรออย่าร้องอย่าร้องโอ้โหไม่ใช่สเปคพี่พี่หนุ่ย เฮ้ยขาวสวยหมวยเซ็กสเปคพี่
ใช่ของพี่นะดำปีหมีควาย ค่ะคุณนิชเชิญ ค่ะ แป๊บนึงนะ อะไรเมื่อกี้พูดอะไร อาติ

ดูพูด นิดนึงนิดนึง ดื่มน้ำค่ะคุณวี
อุ้ยไม่ต้องไหว้หรอกลูก เดี๋ยวก็เรียก พ่อเรียกแม่กันได้ต้องไหว้หรอก เออ เป็นเรื่องแล้วเป็นเรื่อง แล้ว แหมลูก แหมอีกหน่อยอีกหน่อยน้องอีกหน่อยอีกหน่อย อุ้ยเดี๋ยวก็

เฮ้ย แย่แล้ว มาแล้วอาการ อีกหน่อยน้อยอีกหน่อยอีกหน่อย รักสำลัก รู้สึกไงตอนตอนนี้รู้สึกไงลูก รู้สึกอารมณ์เสียอารมณ์เสีย อารมณ์เสีย เอ้าไม่มีอารมณ์อะไรเลยเหรอ โอ้ยแสดงว่ายายัง
ไม่ละลาย ยัง ยังยังยัง อ๋อยังนี่ วะ

เอ้ย ที่บ้านดับไฟได้ไง จะเหยียบกันตายจะเหยียบกันตาย ต้องคาบกระดาษ เอ สี่
ไว้ กลับไปกลับไปหนูกลับไป เอาวางไว้นี่เลย

ซื้ออะไรลุง ซื้ออะไรจ๊ะ
คือนัดกับผู้ชายไว้ค่ะในเฟซนะคะ

คือที่ชื่ออาคมอาขะอะไรนะคะคือน้อง
เองค่ะที่นัดไว้อะค่ะ

ใช่ใช่ไหมคะ ใช่

ในเฟซพี่ไม่ขาวเท่านี้ตัวจริงขาวมากเลยนะคะ

ผมขาวมากเลย นี่

เจอกันในเฟซมันสวยอะทำไมตัวจริงเป็นอย่างนี้อะ
ไม่ใช่ในเฟซมันผู้หญิงไม่ใช่เหรอ เออเนี่ย

เทยได้ไงเรา พลอยเป็นไงมาเหนื่อย เปล่า พี่ ขาถึงหนูเป็นกระเทยหนูก็ให้ความสุขพี่ได้

อีกห้านาทีกระเทยตาย